กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมหนุ่มอายุสามสิบแปดปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงนะคะ
เข้ามาทำงานในกรุงเทพร้านขายวัสดุก่อสร้าง
และสุดท้ายมาถูกฆ่ายัดถังโบกปูนแล้วก็เอาศพไปฝัง
คือคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็ไม่ใช่ใครหรอกค่ะ
เป็นคนที่ชวนผู้ตายมาทำงานในกรุงเทพด้วยกันนี่แหละ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หนีกลับบ้านไปที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานตำรวจสนบางเขนซึ่งเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบ
ท้องที่ที่เกิดเหตุเขาไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
พอผู้ต้องสงสัยรู้ตัวแบบนี้ก็เลยติดต่อญาติบอกว่าขอมอบตัว
ตำรวจกองปราบบินไปที่พัทธลุงเลยนะ
ไปรับตัวมาที่กรุงเทพเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ำแบบนี้
คุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงไปพื้นที่เกาะติดเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหารายนี้
ก็คือนายประยูนแก้วพยศหรือว่าจุ๊บอายุสี่สิบแปดปี
คนที่สอบปากคำก็คือพลตำรวจตรีจีรพบภูริเดช
ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นคือผู้ต้องหาก็คือนายจุ๊บ
ยังคงให้การปฏิเสธไม่ยอมให้ปักคำใดเพิ่มเติม

อ้างบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่ผู้การกองปราบยืนยันนะคะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ตำรวจมีพยานหลักฐานหนาแน่น
ทั้งเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ทั้งเรื่องของหลักฐานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
หลักฐานการสอบปากคำพยานที่ซัดทอดถึงตัวผู้ต้องหา
อกจากตัวนายจุ๊บที่ไปก่อเหตุฆ่าผู้ตาย
ก็คือนายขิกอายุสามสิบแปดปีชื่อจริงก็คือนายอัชชาหนูปฐุม
ทางข้อมูลเนี่ยตำรวจบอกว่าจริงแล้วพอไปตรวจสอบนะ
มีผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองกลุ่มตำรวจแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้นะคะ
กลุ่มที่ว่าก็คือกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มที่รู้เห็นในการลงมือก่อเหตุ
ก็คือในการฆ่าอันนี้ตำรวจบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งคน
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ให้ความช่วยเหลือในการซ่อนเร้นอำพลังศพ
แต่คนกลุ่มที่สองเขาไม่รู้ไม่ทราบว่าในถังน้ำมัน
ถังน้ำมันนั้นมีศพของนายขิกอยู่ข้างใน
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำให้ชัดเจนอีกครั้งนะคะ
ว่าใครมีส่วนรู้เห็นอะไรยังไง
แล้วสิ่งที่ต้องเร่งตรวจสอบก็คือกล้องวงจรปิดในร้าน
ทีนี้ตอนนี้มันมีปัญหาแบบนี้ค่ะ ไปตรวจสอบแล้ว ค่ะ
หายไปแปลว่ามีคนขโมยไป
แสดงว่ามีคนในร้านน่าจะไปมีส่วนรู้เห็น
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทสวน
ผู้กำกับการสอนอบางเขนบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะคะ
ว่าจะมีการออกหมายจับใครเพิ่มเติมอีกหรือไม่
แต่ตำรวจก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานอย่างเต็มที่
ส่วนของญาติผู้เสียชีวิตที่ต้องการส่งเรื่องนี้
กองปราบเป็นคนทำคดีนั้นนะคะ
ผู้กำกับการสอนอบางเขนก็บอกว่ามีการประสานเรียบร้อยแล้ว
เหลือเพียงขั้นตอนให้ผู้บังคับบัญชาเซ็นรับรอง
ส่วนตัวของนายจุ๊บตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ

แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี

เพราะต้องคดีนี้คดีนี้ต้องยอมรับเป็นคดีอุกชะกัน
ประชาชนให้ความสนใจและผู้ต้องหาเองก็มีพฤติกรรมรุนแรงด้วย
ยังไม่หมดนะคะจากแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจขณะนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่ามีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้อีกหนึ่งคน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำถึงพฤติกรรมในการก่อเหตุ
และความเชื่อมโยงถึงผู้ที่ร่วมในการก่อเหตุครั้งนี้
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และขอสารอนุมัติออกหมายจับในหนูเนี่ยเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนด้วย